ไปพาไปต่ออีกร้านหนึ่งค่ะ
หมวยอีสานตั้งอยู่ที่กำแพงเพชร
ถ้าเกิดฟังชื่อเนี่ยก็จะคิดเมนูของทางภาคอีสานใช่ไหม
แต่ไปที่นี่ได้หลายภาคค่ะ
ภาคกลางก็ได้ภาคอีสานก็ได้ภาคเหนือก็ได้
เพราะเมนูมีให้เลือกกว่าร้อยเมนู

ขออภัยนี่ที่เห็นอยู่นี่ผัดอะไร
เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อมากของที่นี่นะคะ
ต้นตำรับแบบคือชาวจีนเลยนะคะ
ร้านนี้มีชื่อว่าหมวยอีสานนะคะ

ร้านนี้เขาทำเป็นร้านอีสานแบบแซ่บ
มีหลากหลายเมนูไว้บริการลูกค้า
ทางร้านก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามไปเมนูก็ต้องมีการปรับตาม
ให้ครบทุกรสชาติจะแซ่บอยู่อย่างเดียวมันก็ไม่ไหวไงบางคนใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นก็เพิ่มเมนูเข้าไปทั้งเมนูจากภาคกลางภาคเหนือและภาคอีสาน
ให้ลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้นสามารถสั่งรับประทานได้อย่างจุใจ
แต่เมนูที่ขึ้นชื่อที่สุดที่ร้านนี้โด่งดังก็คือผัดหมี่ซั่ว
เป็นสูตรดั้งเดิมของชาวจีนที่ทางร้านนะเขามีดีกรีนะจ๊ะคุณ
เขาเคยไปประกวดแข่งทำอาหารมาแล้วหลายเวที
ได้รับตำแหน่งแชมป์ภาคเหนือด้วยเมนูนี่แหละค่ะ

ใช่นอกจากมีซั่วรสเด็ดที่เส้นเหนียวนุ่มแล้วเนี่ยนะคะ
สูตรเฉพาะที่นี่เขาปรุงกันเองลงตัวค่ะ
ทางร้านมีเมนูเพิ่มเติมอีกหลากหลายเมนูนะคะ
เช่นส้มตำโล่งโจ้ง
ไก่ห่อใบเตยปลาลวกจิ้ม
นี่อะไร แกงปลา แกงป่าปลากด

ปลาทับทิมสองหน้า
อาหารอีสานก็มีอาหารไทยก็มี

เจ้าของร้านดูน่าใจดีด้วยนะคะ
อาหารเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ใครที่ฟังแบบนี้แล้วอยากแวะไปลองชิมนะคะก็สามารถไปได้
ที่ร้านหมวยอีสานนะคะตั้งอยู่
เลขที่ แปดสิบเอ็ดทับหนึ่งศูนย์สอง ค่ะ
เลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ติดถนนสายเลี่ยงเมืองเปิดตั้งแต่
สักประมาณสายก็คือสิบโมงเรื่อยไปจนถึงสองทุ่มนะจ๊ะ

เครื่องแน่นจุก